เคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยนะคะจริงต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวของคุณธนทรก็ว่าได้
หลังจากที่ไปรับทราบข้อกล่าวหามาแล้วแล้วก็บอกว่าต้องขึ้นสารทหาร
เนสซี่มีการออกมาเรียกร้องเลยนะคะบอกว่าไม่อยากให้รัฐบาลไทยนำพลเรือนขึ้นศาลทหารอีกแล้ว
อยากเรียกร้องที่จะให้ปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออกด้วยนะคะ
ดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เดินสายขอบคุณประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เนี่ยไปนครปฐมขอบคุณประชาชนในพื้นที่
ที่ทำให้อนาคตใหม่เนี่ยได้เก้าอี้ในพื้นที่เขตสามและเขตห้าถึงสองที่นั่ง
บรรยากาศก็คึกคักค่ะมีคนมารอให้กำลังใจมารอต้อนรับกันเยอะนะคะ
ซึ่งนายธนทรเนี่ยนะคะก็ได้พูดผ่านเครื่องกระจายเสียงบนรถเนี่ยนะคะ
บอกว่าขอบคุณที่เลือกพักอนาคตใหม่และขอสัญญาว่าจะไม่โกงกินและไม่ทุจริตค่ะ
แต่ว่าในบรรดาที่คนมาต้อนรับเนี่ยก็มีบางคนเหมือนติดป้ายโจมตีก็มีบ้างเหมือนกัน
ก็มีสองฝั่งอะนะคะ ส่วนกรณีที่มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายธนาธรในมาตรา หนึ่งหนึ่งหก
ที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออกการสมาคมและการชุมนุมโดยสงบค่ะ
และให้งดเว้นจากการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาอย่างมิชอบ
เพื่อปิดปากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
นอกจากนี้ขอเรียกร้องให้ทางการไทยยุติการใช้สารทหารไต่สวนคดีต่อพลเรือน
ไม่ว่ากรณีใดด้วยนะคะ
ส่วนซุปเปอร์โพลเองมีการเปิดเผยผลสำรวจเรื่องความสุขของประชาชนคนวัยทำงานนะคะ
พบว่าร้อยละสี่สิบหกจุดเก้าบอกว่าความสุขและทุกข์อยู่ในระดับกลางค่ะ

ส่วนร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดห้าบอกว่าสุขน้อยถึงไม่มีความสุขเลย
ร้อยละยี่สิบห้าจุดหกบอกว่าสุขมากถึงมากที่สุดนะคะ
ส่วนประชาชนร้อยละแปดสิบแปดจุดแปดให้ความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า
การเมืองวันนี้ทุกวันนี้นี่แหละที่มันทำลายความสุขของชีวิตอยู่ค่ะ